สวัสดีครับข้าวใส่ไข่ สด อะไรสด ใหม่ เออ ให้เยอะ อ้าว
เค เหนื่อยไหม เหนื่อย ไม่พูดไม่จา เหนื่อย ทำไมอะฉันไม่พูด ไม่พูดไม่จา
มาถามคำถามฉันเยอะ วันนี้เมื่อวานนี้หลาย ๆ คนที่ส่ง
ได้เลยนะครับ ทำไมมดดำ มาเลย โอ้มึงนี่ไม่ได้อ่านไลน์ประมาณสักเป็นร้อย
โดยเฉพาะเพจใต้เตียงดารา
นะครับก็สามารถส่งเข้ามาถามมดดำได้วันนี้

เป็นคุณแองจี้อยู่ตรงนี้นะครับ

เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนนี่นี่มาทำอะไรเนี่ย
ฉันคิดถึงพวกคุณฉันแวะมาหาน้ำหาท่า
แล้ววันนี้แต่งตัวทำไมดูแบบโอ้โห

ปากดีเนอะ อ่านข่าวดีกว่ามา

ตอนนี้นะฮะก็เรียกว่ามีผู้ชายคนหนึ่งนะครับ
มอบตัวบอกปัดฆ่านักศึกษาสาวคาโรงแรมนะฮะ
บอกหลังจากที่แชทเฟสสองวันแล้วก็ลวงไปขืนใจบีบคอดับก่อนเพ่นหนีไปนะครับ
นักศึกษาสาวนะฮะถูกเพื่อนชายที่รู้จักมาผ่านกันทางเฟซบุ๊กเนี่ย
นะฮะถูกลวงเข้าโรงแรมม่านรูดแล้วกลายเป็นศพรายนี้เนี่ยนะครับ
เปิดเผยขึ้นมาประมาณสักตีสองครึ่งของวันที่ ยี่สิบสาม ที่ผ่านมานะครับ
ทางร้อยตำรวจเอกสนอรับสมบัตินะฮะท่านเป็นรองสารวัตรสอบสวนนะฮะ
อยู่ที่บ้านแพ้วนะครับจังหวัดสมุทรสาครถูกไหมครับ

บ้านแพ้วบ้านแพ้วนะโอเค
โรงแรมบ้านแพ้วนะครับตั้งอยู่ เลขที่นะฮะหนึ่งสี่สองทับหนึ่งศูนย์ริมถนนบ้านแพ้วนะครับ
พระโทนนะครับก็เลยมีการรายงานผู้บังคับบัญชานะครับแล้วก็ได้รุดไปที่เกิดเหตุนะครับ
ที่เกิดเหตุที่เป็นโรงแรมม่านรูดนะครับพบว่ามีศพนะฮะของนางสาวหน่อยเป็นนามสมมุตินะครับ
อายุ ยี่สิบสาม ปีนะครับอยู่ที่สมุทรสาครเนี่ยนะฮะลักษณะเนี่ยเป็นศพนอนหงายอยู่บนที่นอน
สภาพศพนะฮะมีรอยเขียวช้ำบริเวณลำคอคล้ายกับถูกบิดรัดนะฮะ
ส่วนกรามเนี่ยคุณผู้ชมครับด้านซ้ายเนี่ยเป็นรอยช้ำคล้ายถูกของแข็งนี่กระแทกเข้าไป
ส่วนอวัยวะเพศนะครับมีเลือดไหลออกมาจำนวนมากเปลือเปื้อนกางเกงแล้วก็ที่นอนนะครับ
สอบปากคำนะฮะจากพนักงานโรงแรมเนี่ยได้มีการให้ปากคำนะครับบอกว่า
เมื่อช่วงเวลาประมาณสักห้าทุ่มยี่สิบห้านาทีของวันที่ยี่สิบสองนะครับ
มีผู้ชายขี่รถจักรยานยนต์นะฮะพาผู้ตายมาเปิดห้องพักชั่วคราว
โดยสังเกตฝ่ายหญิงนะครับมีท่าทีอิดออดไม่ค่อยเต็มใจที่จะเข้าพักด้วย
หลังเวลาผ่านไปมาสักครึ่งชั่วโมงนะฮะชายคนดังกล่าวเนี่ยก็ได้มีการขี่รถจักรยานยนต์ออกไปนะครับอย่างรีบร้อน
แต่ก็ไม่ได้เอะใจอะไรจนกระทั่งประมาณสักตีสองครึ่งตัวเองเนี่ยเห็นว่ามันหมดเวลาแล้วนะครับ
ก็เลยจะเข้าไปเคาะประตูเรียกปรากฏพอไปเคาะเคาะเคาะเนี่ยนะฮะ
ก็ไม่มีใครเปิดไม่มีใครตอบ เขาก็เลยเปิดเข้าไปเองไปพบกับผู้หญิงคนดังกล่าวเนี่ยนอนเสียชีวิตอยู่บนเตียงก็เลยรีบแจ้งตำรวจมา
ส่วนความคืบหน้าในเวลาต่อมานะฮะนายปิยพันธ์รุ่งเรืองนะครับ

อยู่ที่ตำบลตลาดจินดาอำเภอสามพรานนครปฐม
ได้มีการพาตัวผู้ชายคนหนึ่งชื่อว่านายสอนราม
เผ่าเอี่ยมจีนอายุยี่สิบสามปี
เป็นผู้ต้องหาเนี่ยนะฮะเข้ามามอบตัวนะฮะกับพันธุ์ตำรวจเอกสารโรธนะครับ
ที่สพบ้านแพ้วเนี่ยนะฮะแจ้งให้ทราบว่านายสอนรามเนี่ยเป็นคนนะฮะที่พานางสาวหน่อย
เนี่ยนามสมมุติเนี่ยเข้าโรงแรมม่านรูดดังกล่าว อืม
โดยการที่นายสอนรามได้มีการให้ปากคำนะครับบอกว่ารู้จักกับผู้ตาย

ก่อนเกิดเหตุได้โทรศัพท์นัดกับผู้ตายเนี่ยไปที่ห้างสรรพสินค้า
จากนั้นพากันไปร่วมหลับนอนที่โรงแรมม่านรูด
โดยนายสอนรามอ้างว่าขณะมีเพศสัมพันธ์อยู่ฝ่ายหญิง
เกิดอาการชักเกร็งแล้วก็หมดสติไปมีเลือดไหลออกมาทางอวัยวะเพศจำนวนมาก
ด้วยความตกใจก็เลยทำอะไรไม่ถูกรีบนำเสื้อผ้าไปสวมใส่กับฝ่ายหญิง

กระทั่งมาทราบข่าวว่าผู้หญิงที่ร่วมหลับนอนด้วยนั้นเสียชีวิตแล้ว
แล้วก็เลยมาเล่าให้แม่ฟังนะครับแล้วก็ปรึกษาผู้ใหญ่บ้านแล้วก็เลยพามามอบตัว

เขาบอกว่าเขายังไม่เชื่อที่สิ่งที่นายสอนรามเนี่ยพูด
เป็นไปได้ไหมว่าอาจจะพยายามข่มขืน

แล้วก็บีบคอผู้หญิงเนี่ยแล้วก็ใช้ของแข็งตีไปที่หน้า
อะไรอย่างเงี้ยนะครับเพราะมันมีรอยช้ำที่คอ
แล้วก็กล้ามข้างซ้ายเนี่ยมีเหมือนกับรอยของแข็งกระแทก
แล้วก็อวัยวะเพศเนี่ยก็คือเหมือนกับมีมี มีเลือด รอยฉีกขาด อะไรอย่างเงี้ย
คือหมายถึงว่าเขาบอกดูแล้วเนี่ยเหมือนแบบมีคนเอาไม้หรือเอาของแข็งมาตีตรงหน้าถูกต้อง
แล้วก็เหมือนรุมข่มขืนอะไรอย่างเงี้ยก็ว่ากันไปก็ต้องดูกัน
ฉันเหมือนสาวข้างบ้านรอเผือก

นี่นะครับก็เป็นเป็นเรื่องของเหตุเศร้าสะเทือนใจก็ต้องขอแสดงความเสียใจ

คนส่งไลน์เรื่องมดดำเรื่องดาราฉันไม่ได้อ่านข่าวดารามานานแล้ว
บอกว่าพี่หนุ่มชอบแอปเป็นโลกสวยคุณแม่โลก
จำเปรี้ยวกันได้ไหมสรุปพี่หนุ่มจำหมอที่เราทำฉีดโบท็อกให้เรา
หมอเศษเหรอเป็นลูกน้องหมอเศษ
สรุปแอ๋มคนที่โดนฆ่าหันศพเป็นน้องเขานะ
เอาจริงป่ะ เออ เป็นลูกพี่ลูกน้องเออของหมอที่ทำหน้าให้หนู น้องหมอ
อะเออถึงว่าเอ๊ะหมอหายไปไหนอ๋อบอก
ปีที่ผ่านมาตายเกือบสิบศพแล้วโอ้โห

ก็ใช่ไงฉันจะให้เธอไปข้อมูลข้อมูลของบ้านแอ๋มอะบ้านแอ๋มที่โดนฆ่าหันศพที่โดนเปรี้ยวฆ่าหันศพอะ
เขาบอกปีนี้ญาติพี่น้องเขาตายไปตั้งหลายคนแล้วไม่ใช่เฉพาะแอ๋มด้วยนะตายแบบแปลกด้วย
แต่ยังไม่รู้เป็นเพราะอะไรแต่วันนี้เรายังไม่ลืมใช่ไหมฮะสำหรับเปรี้ยว
เปรี้ยวเนี่ยถือว่าเป็นมือฆ่าหันศพที่ดังที่สุดแล้วมีคนตามเยอะที่สุด
คือสภาพตอนนี้คือหลายคนบอกเออก็เงียบหายไปสักพักใหญ่เนาะ
ถึงเวลาที่ศาลจังหวัดขอนแก่นเนี่ยเบิกตัวแก๊งเปรี้ยวหั่นศพเนี่ยนะครับ
ทั้งหมดให้การปฏิเสธข้อหาฆ่า
ยอมรับเพียงว่าข้อหาร่วมกันฝังซ่อนเล้นศพ
แต่ไม่ยอมรับนะว่าตัวเองเป็นคนฆ่า
คืออย่างที่บอกว่าเขามีคำสั่งสั่งฟ้องเนี่ย
ให้ผู้ต้องหาแก๊งฆ่าหันศพเนี่ยนางวาริสราหรือแอ๋ม
กลิ่นจุ้ยนะครับประกอบไปด้วยนางสาวปียนุษย์

แล้วก็มีนางสาวกวิตานางสาวอภิวัลเนี่ยก็
คือแจ้คือแก๊งเขาทั้งหมดน่ะ
ทั้งหมดสี่คน ถูกดำเนินคดีทั้งหมดห้าข้อหา
ร่วมกันฆ่าผู้อื่นโดยไตรตรองกันไว้ก่อน
ร่วมกันลอบฝังซ่อนเร้นย้ายและทำลายศพ
ร่วมกันลักทรัพย์ร่วมกันกักขังนงเหนียว
ร่วมกันพกพาอาวุธไปในที่สาธารณะ
ถูกตั้งข้อหาเสพสารยาเสพติดเพิ่มอีกหนึ่งข้อ
ส่วนนางสาวจิดารัฐถูกดำเนินคดีข้อหาร่วมกันลักทรัพย์
นะฮะก็คืออันนี้คือต่างคนต่างคดีแยกแยกกันไป

ความคืบหน้าเนี่ยปรากฏว่าพลิก
เราดูการที่เราติดตามข่าวมาตลอด
เขาให้การยอมรับพาไปชี้จุดมันน่าจะยอมรับแล้ว
แต่ณวันนี้ทั้งห้าคนมารับทราบข้อเก่าหาปุ๊บ
แต่ให้การปฏิเสธในการฆ่า
คือว่าตัวเองไม่ได้เป็นคนฆ่าแต่เป็นคนเอาไปฝังศพ
ก็ตอนแรกก็รับทำทำทำแผน ไปแล้วก็ทำแผนไปแล้วไม่ใช่เหรอนี่ไงถูกต้อง

วันนี้เขาจะปฏิเสธได้ เอาแล้วตอนทำแผนมันโละได้เหรอ?
แต่บางคนบอกดูแฟชั่นเปรี้ยวจำไอ้หมอ
หมอนเปรี้ยวหมอนเปรี้ยวหมอนกระเป๋าเปรี้ยวเออ
วันนี้แต่ละคนเนี่ยตัดผมสั้นเสมอหูนะฮะ
ทาปากสีแดงทาปากสีแดง นี่นี่นี่นี่
ดูเป็นเฮลตี้นะฮะ

ส่วนนายวศิลป์คุณจำนายวศิลป์ได้ไหม

ใช่ไหมเป็นผู้ชายใช่ไหมที่บอกว่าร่วมกัน
การหั่นศพใช่ไหมตอนนั้น ถูกควบคุมตัวจากทัณฑสถานบำบัดพิเศษขอนแก่นเนี่ยทั้งหมด

ทุกคนสีหน้ายิ้มแย้มหมดเลยอ้าวแจ่มใส
ทำไมมันไม่รู้สึกสลดกันเลยเหรอ
ทีมทนายความที่มายืนรออยู่ด้านหลังศาลจากนั้นเจ้าหน้าที่ทั้งหมดเนี่ย
ก็เอาไปควบคุมชั้นล่างของศาลก็คือจะมีห้องควบคุม

ทนายความโจทย์เนี่ยร่วมกันเปิดเผยว่า
หลังจากพนักงานอายการแล้วก็สารอ่านคำฟ้องแล้วก็ข้อข่าวหาจนจบ
นางสาวเปรี้ยวแล้วก็กลุ่มเพื่อนเนี่ย
รับสารภาพเพียงว่าทำร้ายร่างกาย
แล้วก็รับสารภาพข้อหาร่วมกันลอบฝังซ่อนเร้น
ส่วนข้อหาอื่นนางปฏิเสธทั้งหมด

เป็นคนดีโลกสวยเป็นคนดี
แล้วหนูเป็นพิธีกรร่วมอะตอนแรกแม่งเฮ้ยทำไมมันทำอย่างนี้วะแม่ง

โอ้โหตายแล้วฉันรู้เลยสังคมเรามันอยู่ยากมาก
แต่ไปทำอะไรมา ตาแดงอะ ตาแดงหมดเลยเนี่ย สังคมเรามันอยู่ยาก จริงป่ะ ง่วงไง
เหมือนกับวันนี้พี่ผัดไทยมาทำไมวะรำคาญ
สมมุติพี่ผัดไทยนั่งอยู่ปุ๊บคุณเป็นคนจิตใจประเสริฐคุณเป็นคนจิตใจงาม

พี่ผัดไทยเราไปแล้ว โอ้โหแม่งเร็วอะ จริงจริง
เอาเร็วต่อยังไงสรุปคือเขาไม่ยอมรับ
เขาเป็นคนแบบว่าปฏิเสธหมดแต่นางก็ไม่ก็ยอมรับว่ายาเสพติดนางยอมรับ
ข้อหารอบฝังนางยอมรับนะแล้วก็นอกนั้นปฏิเสธล้วน
ก็ต้องไปดูว่าสารจะต้องดำเนินการขั้นตอนต่อไปเรื่อยยังไง

ฮาโตะเออนี่ไงบอกเลยฮาโตะนะคะตอนนี้
ไต้ฝุ่นฮาโตะนะคะ พัดถล่มเขตปกครองพิเศษฮ่องกงมาเก๊ามณฑลกวางตุ้ง
ทางตอนใต้ของจีนมากค่ะ ก็ก็พัด น่ากลัวมาก
ก็ไล่เลียงไปเลยนะคะสำนักข่าวต่างประเทศ
รายงานว่าไต้ฝุ่นฮาโตะกำลังสร้างความเสียหายอย่างหนัก
ในพื้นที่ทางตอนใต้ของประเทศจีนรวมทั้งเกาะฮ่องกง
แล้วก็ทางการก็ให้เตือนภัยไต้ฝุ่นนี้อยู่ในระดับ สิบ
เป็นครั้งที่สามในรอบ ยี่สิบ ปีนะคะ
ล่าสุดก็มีผู้เสียชีวิตแล้วสิบราย
ขณะที่ประชาชนอีกหลายหมื่นก็ต้องอบพยพไปที่

ฝุ่นพัดถล่มเกาะฮ่องกงเมื่อวันพุธที่ผ่านมานะคะ
ทำให้ชายวัย แปดสิบสาม ปีตกทะเลเสียชีวิต แล้วก็มีผู้ได้รับบาดเจ็บมากกว่า
ใช่แรงเนอะ๑๒๐คนนะคะ
ลมกันโชกแรงมากนะคะ ความเร็วลมเนี่ย เฮ้ย
กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะคะ นี่ที่ฮ่องกงใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะแล้วก็ยกเลิกเที่ยวบินกว่าสี่ร้อยเที่ยวบินนะคะ
กว่าจะกลับมาให้บริการได้ใหม่ก็เป็นช่วงเย็นแล้ว
คิดดูนะติดอยู่สนามบินตั้งเท่าไหร่นะ

เขตบริหารพิเศษมาเกาะก็ได้รับอิทธิพลนี้เช่นกันนะคะ
ฝนตกหนักน้ำท่วมถนนแล้วก็ที่มาเกาก็มีผู้เสียชีวิตห้าราย
ไต้ฝุ่นฮาโตะได้เคลื่อนตัวเข้าทางตอนใต้นะคะ ที่เมืองจูไห่มณฑลกวางตุ้ง

เรียบร้อยค่ะเข้าไปตอนเที่ยงของวันพุธนะคะ
ตามเวลาท้องถิ่นตกหนักมากเช่นกันนะคะ มีผู้เสียชีวิตอย่างน้อยสี่รายนะคะ
แล้วก็ประชาชน สองหมื่นหกพัน กว่าคนเนี่ยต้องอพยพไปอยู่ที่ศูนย์หลบภัยชั่วคราว
และอิทธิพลของพายุนี้ก็ทำให้เกิดไฟดับ
ก็คือประชาชนก็ไม่มีไฟใช้ไปชั่วขณะหนึ่งนะคะ
ทางการก็บอกว่าประกาศเตือนภัยว่าให้ระวังต่อก็คือ
ระวังเกิดเหตุดินถล่มแล้วก็น้ำท่วมซ้ำ
คือไม่ใช่แค่ อ้าวเวลาน้ำมันมาเยอะๆมันแซะดินไง เป็นยังไงคะดินถล่มแล้วน้ำท่วมซ้ำ อ๋อมันแซะ
ทีนี้ดินล่างมันอ่อนนะดินมันถล่ม โอ้ดินถล่มน่ากลัวไหมคะ

คือเมื่อวานนี้เขาแชร์กันไปนะ
ใช่ใช่แรง ตอนนี้ฮ่องกงเขาบอกว่าในรอบที่แบบว่ารอบกี่ปีไม่รู้ล่ะ
คุณคิดดูว่าเกาะฮ่องกงที่จริงน้ำมันระบายได้ง่าย
แต่นี่น้ำขึ้นมาลมสามารถพัดคนตกทะเลตายอะ ใช่ ลมแรง

ว่าลม ตกทะเลตายสิ

เราขับรถ หนึ่งร้อยยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงนี่ก็ว่าเร็วแล้วนะ รู้แล้วอะ
แต่เนี่ยสองเท่านะสองร้อยเจ็ดสิบกิโลเมตร
ปาก เปิบ ใช่โอ้ ใช่นี่เทียบได้เก่งมากเห็นภาพเลยนะ ใช่ เวลาเคยไหมคะเวลารถวิ่งเร็วๆเอามือออกไปเล่นอย่างเงี้ยเห็นไหม มือยังหงายเลยอะแล้วนี่สองร้อย อะ ใช่เท่ากับเรา เหยียบไปสองร้อยเจ็ดสิบอะ ต่อ ชั่วโมงอะ อย่างนั้นอะ เห็นภาพเลยนะ เออ อืม อืมก็ถือว่าหนักอยู่ ฮะมันก็ปื๊ดอย่างเงี้ยแต่สอง ร้อยพอแล้วช่างมันเถอะแต่นี่มันเกินสองร้อยอีกช่วงหน้า
แฟนก็จับได้เรื่องนี้เป็นประเด็นที่เขาก็
ตามคุณอยู่ ไม่มีอะไร คุณแต่งเรื่อง ไม่มีไม่มีไม่มีไม่มี ฉันแต่งเรื่องขึ้นมา
ได้ยังไงคุณเป็นคนที่เอามาพูดแล้วเดี๋ยวใครดูนะเรื่อง

นี่ที่เขาแชร์กันให้ว่อน

ที่เขาบอกว่าเป็นแฟนใหม่
ของคุณกึ้งเฉลิมชัยมหากิจศิริ

นางเป็นเจ้าของร้านอะไรวะนาลีเหรอ
วนาลีกระเป๋านางก็คือพวกกระเป๋าพวกนี้
นางชื่อนางชื่ออะไร
นางชื่อเออนี่ไงเดี๋ยวต้องดูก่อน
คุณจิ๊บคุณจิ๊บชื่อจริงสิเธอก็ต้องพูดถึงชื่อจริงสิ
ชื่อจริงเดี๋ยวเขามาฟ้องเขาตายหาจิ๊บเฉยก็พอ
นางชื่อจิ๊บเนี่ยก็มีคนไปตามนางเยอะเหมือนกันนะฮะแต่เราก็ย้อนกลับไป
บางคนบอกว่าเฮ้ยผู้หญิงคนนี้หรือเปล่าถึงขนาดที่ผู้หญิงคนนี้
แต่ฉันเท่าที่ได้รู้จักหรือผู้หญิงโดยทั่วไปคงไม่มาประกาศหรอกว่าจะมาเป็นสะพ้ายมหากิจสิริ
ต้องให้ฝ่ายชายเขา ถูกแต่เขาบอกผู้หญิงคงไม่ประกาศ
เราลองย้อนกลับไปซิแองจี้ตอนที่เราอ่านข่าวพ่อกึ้งจำได้ไหม

พ่อคุณกึ้งออกบอกเรื่องราวของการที่จะสร้างเรือนหอ
เขาพูดถึงราคาที่ดินตอนนั้นที่เซ็นทรัลเนี่ยเจรจาซื้อสถานทูตสถานทูตอังกฤษ
ก็พูดว่าโอ้โหเป็นประวัติศาสตร์ในการซื้อที่ดินว่าแพงที่สุด

ก็คุณสารแนงไง
เอาเตรียมข่าว เอาข่าวมา
ข้อความตอนนั้น เรื่องนี้หนุ่มกับผัดจะไม่ยุ่ง

ตอนนั้นน่ะพ่อนี่นี่แองจี้นี่นี่ตอนนั้นพ่อเขาก็คือ

ก็คือพ่อของคุณกึ้งเฉลิมชัยมหากิจศิริ

น้องนาก็คือที่ไปได้กับบ้านทัพพลังศรีกับคุณก้อง

คริสปี้ครีมเอยอะไรต่ออะไรเอ่ยนั่นแหละ

ตอนนั้นเขาโพสต์ว่าตอนนี้เขากำลังจะสร้างบ้านหลังใหม่

อันนี้พ่อโพสต์นะครับพ่อเป็นคนโพสต์นะ
ใกล้ถนนสาธรณ์เพื่อเอาไว้สร้างเรือนหอให้กับลูกชาย
ที่ตามสินแสทำนายไว้ว่า
กึ้งจะพบรักกับผู้หญิงที่เหมาะสม

แถมยังเป็นที่ยอมรับของพ่อแม่ทั้งสองฝ่าย
และจะแต่งงานในปีสองพัน
แล้วยังไงอีกถ้าเป็นอย่างนั้นได้

เขาบอกว่ากำลังจะสร้างบ้านใหม่เนี่ยหกไร่นี่นะฮะ

ซึ่งตามดวงที่สินแสแม่นที่ทำนายไว้เนี่ย
คือลูกชายผมเนี่ยที่เขาถ้าสินแสคนนั้นแม่นจริงที่ทำนายไว้
กึ้งจะพบกับผู้หญิงที่เหมาะสมกัน

และเป็นที่ยอมรับของพ่อแม่ทั้งสองฝ่าย

ผมและแม่ของคุณกึ้ง
คุณสุวิมลมหากิจสิริเนี่ย
ได้แต่หวังและภาวนาให้เป็นจริง

ตามที่หมอดูได้ทำนายไว้
ที่เห็นก็คืออยากจะสร้างบ้านหลังใหม่เนี่ย

แต่เหมือนกับว่าที่เขาเขาว่ากันว่า

คือคุณไม่รู้จริงเหรอ คุณอย่า ฉัน เพราะฉันไม่รู้

ฉันไม่รู้จักจิ๊บต้องไปถามธัญเรศน่าจะธัญเรศน่าจะรู้จัก

แต่ตอนนี้ใกล้ถึงงานแล้วถึงงาน จะแถลงตอนหนึ่งทุ่ม ใช่บอกว่าจะพูดความจริงทั้งหมด ไม่กังวลไม่มี วุ้นเส้นจะถึงใช่ไหม เดี๋ยววันนี้วุ้นเส้นแถลงทุ่มหนึ่งนะ นี่ไงคืออย่างนี้ ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวเอาตามข่าว
สักนิดหนึ่งก่อนดีไหม ตามข่าวนี่ ตามข่าวยังไง
เชิญเชิญเขาบอกว่าตอนนี้เนี่ยนะฮะทาง
วุ้นเส้นกับทางคริสเองเนี่ยก็ไม่ได้กระเทือนอะไร
เลยนะครับเพราะว่าล่าสุดในวันที่ ยี่สิบสี่เนี่ยนะฮะทั้งคริสแล้วก็วุ้นเส้นเนี่ยรวม
คุณแป้งออนจีลาแล้วก็พอลล่าเนี่ยนะฮะ
ไปกินข้าวกันแบบชิลคูลเลย

แล้วก็เดินควงวุ้นเส้นออกมาจากร้านพร้อมกัน
พอลล่าเนี่ยก็ได้มีการเลือกข้างเรียบร้อยแล้ว

เพราะว่าเมื่อสองวันก่อนเนี่ยพอลล่าเองได้มีการ
โพสต์คลิปของลูกสาวคือน้องลายลานะครับ
กำลังเล่นแต่งหน้ากับคุณเจนนี่
โดยที่มีน้องบีน่าร่วมแจมด้วย

เมื่อสองวันก่อนยังมีรูปของคุณเจนี่ลงอยู่

ใส่เกือกมาเดินคล่องนะ

นะฮะแล้วก็มีการโยงใยมาถึงคุณจ๋า เพราะคุณจ๋าเนี่ยนะฮะ เออ
คือเมื่อก่อนเนี่ยก็มีข่าวเป็นแฟนคุณกึ้งคุณจ๋าแกก็ไปเที่ยวเมาดีฟ
อยู่ดีก็มีรูปลงมานะฮะกำลังใส่ชุดว่ายน้ำแล้วเงย
แล้วก็หัวเราะยิ้มบนฟ้า เออ อู้นางหัวเราะเหรอ
เสร็จปุ๊บนี่นี่รูปนี้รูปนี้รูปนี้นะครับนี่นะฮะคือปรากฏว่า
ในนี้คุณจ๋าเขาก็แบบว่าเขียนเอาไว้ด้วยว่าหัวเราะอะไรนะ
เราะสู้แดด พอเสร็จคนก็เลยไปโยงว่าหัวเราะที่หลังดังกว่าหรือเปล่า
เออพอหลังจากนั้นคุณจ๋าเนี่ยรูปนี้นะฮะ
หลังจากนั้นคุณจ๋าเองเนี่ยเขาก็ลงจากเครื่องเสร็จปุ๊บ
เขาก็บอกว่าเฮ้ยไม่ใช่นะอย่าเอาจ๋าไปเกี่ยวข้องเลย
มันเป็นการท่องเที่ยวเป็นทริปท่องเที่ยวของเขา
ที่เกิดขึ้นเลย อะไรอย่างนี้คือเขาก็พยายามกันตัวเองออกมา

มันเป็นปัญหาของพวกวัยเจริญพันธุ์ไง ทำไม
จะได้คู่หาคู่จับคู่

ไม่เล่าข่าวอื่น คุณอย่าเพิ่งเอาเรื่องอื่นได้ไหม เอาจะจะก่อนยังไงคุณสรุป ฉันอยากแถมของมอบรางวัลเนี่ย

ไม่รู้จักกับจิ๊บเจิ๊บฉันไม่รู้จักไงเขาว่า
ว่าเหมือนวุ้นเส้นก็พูดไม่ออก
เหมือนประมาณนางก็พูดไม่ออกว่า นางจะบอกยังไงวะสมมุติเหมือน
รุปมันคืออะไรในมุมของคุณนี่คุณพอจะ ทราบไหมไอ้ วุ้นมันก็คงจะรู้ว่ากึ้งอะ คบหาดูใจอยู่กับ จิ๊บ แต่น้ำท่วมปากอะ ก็พยายามจะเคยพยายามเขาบอกว่านางก็เหมือนแบบคนคนใกล้ๆตัวนางมาเล่าให้ฉันฟัง อ่า คือรู้จักทั้งสองฝ่าย คนใกล้ๆตัวคือใครคะ ตัวเองหรือเปล่า แล้วยังไงเงาเงาของนางเล่าให้นางฟัง แล้วยัง ไง เออ คนใกล้ๆตัวนางมาเล่าให้ฟังอีปามปามมี่ปามมี่ปามมี่ตอนนี้ปามมี่ไปอยู่กับ นาง อ่าอ่า
เออ ก็ ก็เล่าเหมือนแบบเหมือน
เปรียบเทียบให้ฟังอย่างนี้ผมเป็นเพื่อนกับคุณ

ผมเป็นเพื่อนกับคุณเป็นเพื่อนสนิทกับคุณถูกไหม
คุณมีแฟนคนหนึ่งนะแล้วผมก็สนิทกับพี่ผัดไทยถูกไหมฮะ
วันหนึ่งแฟนของคุณเนี่ยนะครับมาคบกับคุณผัดไทยแล้วผมก็รู้จักผมก็ไม่กล้าที่จะบอกคุณ
มันพูดไม่ออกหรอกมันได้แต่ทักกันว่าเฮ้ยความรักอะยังดีอยู่หรือเปล่า
ล่า ความรักอะเขาบอกว่านางเพิ่งมาโป๊ะอะ เมื่อต้นเดือนนี้เองนะ

เหมือนกับว่าเหมือนทั้งแม่คือคุณสุวิมลแฮปปี้
แต่ต้องบอกก่อนนะอันนี้คือผมเองคุณมดดำ

ฉันไม่ค่อยชอบยุ่งกับใครฉันอ่านตามหน้าที่

กับพี่ก้อยแต่ยังไม่เห็นพูดถึงเลยค่ะ

ผีบังตาหนุ่มหลงป่าเจ็ดวันเอาไหมเธอ

คือคุณเจนถ้าเป็นไปตามอย่างนั้นที่คุณ ดำเล่าจริงๆ คุณวุ้นเส้น ไอ้ วุ้นมันก็น้ำท่วมปาก
อาจจะน้ำท่วมปากในการที่จะบอกว่าเฮ้ย เจนพอดีอย่างนี้มันอย่างนี้นะ

เองแล้วล่ะ เนอะแต่ไอ้ไอ้ขาไอ้ขาไอ้ขานอกอย่างเราเนี่ยก็ติดตาม อยู่ห่าง ๆผมก็เหมือนกันผมก็อ่านตามข่าว อืม ไม่ดิฉันไม่ค่อยรู้ดิฉันอ่านจากตามข่าวที่เขาลงลง กันไงแต่ว่าเอา จริง ไม่แต่แต่ในตามข่าวเขาบอกว่าพี่วุ้นเส้นเอาแล้วจะไปบอกมันไม่ใช่เรื่องของตัวเอง มันก็บอกไม่ได้นั่น แหละ ก็เขาเป็น เพื่อนกันไงเขาเป็นเพื่อนทั้งสองขา ขามือซ้ายหน้ามือก็เนื้อหลังมือก็เนื้อถูกไหม ก็เขาเป็นเพื่อนกัน ไง ใช่แต่ แต่เขาบอกว่าแต่ เพื่อนสนิทน่ะ ก็ใช่แต่พี่พี่วุ้นบอกว่าเอาจะบอกกันก็ไม่ใช่เรื่อง
เขาไง เธอแต่เจนนี่นี่เนาะเวลาละครจะ on air เนี่ยเนาะ
ตลอด เมื่อวานนี้เรตติ้งเพลิงบุญถีบขึ้นไปสี่ ดังตลอด
กว่ามั้ง เออจำได้มาตอนมาเล่นระบำดวงดาวตอนนั้นเนาะ
ก็มีคดีความรักเนาะ ชื่ออะไร ไม่ได้ระบำดวงดาว
อย่างนั้นน่ะ เออ ใช่ไหมล่ะนาง อ๋อใช่ตอนนั้นมีเรื่อง ซาตาน
เล่นละครละครจะออนแอร์ทีไรนางดังทุกทีเนาะ จริง

อันนี้ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่ใกล้ตัวคุณผู้ชมมากเช่นกันนะคะ
มดดำตอนนี้เป็นยังไงคะโฮมโปร ใช่ค่ะ อ๋อจะให้เข้าใช่ไหมคะ
โฮมโปรเนี่ยเขาครบรอบยี่สิบเอ็ดปีฉลองทั่วไทยลดให้ทั้งห้าง
กำไรให้ลูกค้าได้ช็อปคุ้มแบบจัดเต็มรถสูงสุดนะฮะ
เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เอานี่ใครเนี่ยคนนี้ใครผู้หญิงคนนี้ใคร
การขอบคุณนะคะคนไทยนะคะที่ให้โฮมโปรได้มีส่วนหนึ่งนะคะ
ในการดูแลบ้านคุณมาตลอด ยี่สิบเอ็ด ปีนะคะ ก็เลยคิดจะคืนกำไรให้ลูกค้า อืม
ก็เรียกว่าช็อปคุ้มนะคะแบบจัดเต็มพร้อมโปรโมชั่นครบรอบ สี่แสน บาท
รับฟรีก็คือ สี่แสน บาทนะคะ รับฟรีทองคำหนัก หนึ่ง บาท มูลค่า สองหมื่นหนึ่งพัน บาทนะคะ
แล้วก็ได้รับเครดิตเงินคืนสูงสุด สองแสนหนึ่งหมื่น บาทนะคะ
เมื่อช็อปด้วยบัตรเครดิตธนาคารกรุงเทพตั้งแต่ สองหมื่น บาทขึ้นไปนะคะ
หรือผ่อนทั้งร้านนานสูงสุด ยี่สิบเอ็ด เดือน กับสถาบันการเงินชั้นนำอีกมากมาย
ลดทุกแผนกทุกสาขาทั่วไทยตั้งแต่ ยี่สิบสี่ สิงหาคมถึง ยี่สิบสี่
กันยายนนี้ ครั้งเดียวในรอบปี
ถูกต้องนะฮะเขาเรียกว่าช่วงฉลองครบรอบ ยี่สิบเอ็ด ปีนี้นะ
พร้อมรับส่วนลดเพิ่มสูงสุด สามร้อย บาทคุณผู้ชมครับ
เริ่มตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสี่ สิงหาคมนะจนถึง สามสิบเอ็ด สิงหาคมปีนี้เลยนะครับ
ขึ้นอีกทีขึ้นอีกที ขึ้นอีกที ขึ้นอีกทีนะ
คนของลูกค้าคุณต้องเอาขึ้นหน่อยนะฮะ คุณหน่อยนี่

แล้วคุณจะเข้าไปสมัครสมาชิกโฮมคาร์ดได้ฟรีทันทีทันใจสะดวกรวดเร็วคุณเห็นไหม
อย่างตู้เย็นเนี่ยจากสามหมื่นสี่ก็เหลือสองหมื่นคือลดเยอะอย่างนี้เลยนะคุณ
แล้วก็นอกจากนั้นยังมีคุณดูก๊อกน้ำเนี่ยจากแปดร้อยเหลือสองร้อย
คือลดขนาดนั้นเลยคุณดูโปรโมชั่นของเขาเนี่ยคือ
ก็รีบไปกันเลยนะครับ
มาก่อนไปช็อปนะฮะง่ายแบบนี้
รีบสแกนกันให้ไวด่วนเลย
โปรโมชั่นทั้งหมดนี้จัดครั้งเดียวในรอบปี
ไม่ได้แว้งก็คุณ ไปพูดถ้าเพจใต้ เตียงดาราเอาไปเขียน ฉันไม่เคยพูด

ช่วงหน้ากลับมามดดำจะพูดอีกแล้วเรื่องนี้มดดำตายคนเดียวผมไม่เกี่ยว
อ้าวโอเคคุณพระดำฮะสรุปแล้วคือยังไงครับที่คุณพูด คุณต้องพูดให้ คุณพระดำ
นี่ก่อน เข้าใจสะสม ไม่คุณดำคุณต้องชัดเจน เดี๋ยวคนเขามาด่าคุณแม่จริงๆนะ นางวอ

คือฉันอ่านจากเว็บไซต์ฉันเป็นคนที่ชอบอ่านจากเว็บไซต์

ลงที่คุณมาพูดเนี่ยวันก่อนว่าวันอังคาร

ดาราพระเอกคนนึงไปมีอะไรกับนางเอกคนนึง
แล้วแฟนเขาจับได้ขึ้นมาอะไรอย่างนี้

ผมรู้ไงว่าใคร ผมรู้แต่ผมมางงไงผมผมผมเข้าใจผิดเรื่องตัวผู้หญิงว่ะ
เมื่อวานผมไม่รู้ผมเลยพูดเลยบอกว่าอ๋อถ้าผู้หญิงไม่แปลกใจแต่นี่แปลกใจแล้ว

แปลกใจแปลกใจตัวผู้หญิงว่าเป็นจริงเหรอ ที่คุณบอกมานั้น

ผมแปลกใจไงว่าเป็นจริงเหรอคนนั้นน่ะ
เดี๋ยวนะแป๊บนึงนะ คุณมั่นใจเหรอ เอาปากกาปากกา
เอออยากรู้อะไรเหรอ ไม่ตอนแรกตอนแรกไม่แปลกใจ
อยากรู้ความจริงก็ไปถามคนนี้ สั้นๆแล้วแบบสั้นๆ อย่าขนมออก
อันนี้ผมรู้แต่ผมไม่คิดว่าจะเป็นว่าเป็นน้องคนนี้ไง
พอรู้ว่าเป็นน้องคนนี้ผมก็งงเหมือนกันนะว่าเฮ้ยมันใช่

ไม่ทำไมไม่เอาแล้วจะฉันซวย

อีปาล์มเป็นคนมาเล่าให้ฉันฟังฮะ ก็คือเรื่องเขาไอ้ปาล์มจะแบบ คุณพูดซิยังไง พูดมาสิ
คน ไอ้ปามามาแล้ว มีแบบคุณต้องอ้างคนอื่นพูดเลยเร็วๆยังไง
มีคนมาเล่าให้ฟังเขาสะใจมาก
ก็คือไปถ่ายละครกับนางเอกคนนี้
แล้วตกกลางคืนเมาก็กินกัน

แล้วยังไงคงแบบเอ๊ะหนุ่มจะเธอ
จะทำหน้าชั่วของเธอฉันเกลียดหน้าชั่วของเธอนะเธอเลว
เธอไม่ต้องมาปั่นให้ฉันโดนด่าอีบ้า
วันนั้นกูไม่น่าหลุดลอยเลยจริง
จริง เอาแองจี้หล่อนก็เป็นกับเขาไปด้วย ต่อเลยไงต่อให้ คุณผู้ชม เขาฟังอยู่คุณพูดให้จบ ตอนนี้หนูโดนพาดพิงเหมือนกันคุณแม่คุณแม่
แล้วถ้าเกิดมันฟังฉันต่อไปนี้ฉันไม่ต้องมีเพื่อนในวงการบันเทิงแล้วใช่ไหม
ก็ไม่มีแล้วล่ะพูดไปเร็วพูดไป
วันนี้ไอ้วุ้นกับเจนี่มันคงไม่มองหน้าฉันละ

แล้วยังไงต่ออะเขาไปกินกันแล้วยังไงต่างจังหวัดแล้วไง
แล้วก็เหมือนกับกูต้องเล่าจริงเหรอ?
จริงสิเล่าไปเร็ว
แล้วก็เหมือนกับแฟนเขาก็ส่งคนไปเหมือนแบบว่า

ไอ้คนที่ไอ้คนที่เป็นไอ้คนที่เป็นแฟนผู้ผู้ชายอยู่เลิศ เลิศยังไง

ให้โอกาสเท่านี้นะคะไม่เป็นไรอะไรอย่างนี้
ไม่ให้ทำอย่างนี้อีกแล้วใช่ไหม

เขาปิดกล้องยังเธอ เขาปิดกล้องกันหรือยังเธอ
อ่ายังยังยัง รู้แล้วสิคะ เธอรู้เหรอว่าเป็นใครเธอรู้เหรอว่าเป็นใคร

ผู้ชายไหม ฉันไม่รู้คนที่มาเล่าเล่าด้วยความ

แล้วมันก็ไปเล่าให้อีปามฟังแล้วก็เนี่ยเหมือนแบบให้อีปามมาเล่าให้ฉันฟังอีกทีนึง

ไม่ได้ออกข่าววันนั้นไม่มีอะไรจะพูดกันเธอเห็นเวลา
ข่าวเยอะแยะมากคุณแม่พูดขึ้นมาเอง คุณ
ข่าวนั้นเยอะมากคุณแม่ก็อันนี้อันนี้เด็ดกว่าเธอไม่รู้
ก็เอามานั่งอ่านข่าวมากกี้แต่งงานฉันบอกโอ้ย
เรื่องที่ฉันรู้เด็ดกว่ามากกี้แต่งงานชุดแต่งงานอีก
แต่ผมบอกคุณผู้ชมก่อนนะครับว่าเรื่องราวเหล่านี้ไม่เกี่ยวข้องอะไรกับผมเลย
หนุ่มกัญชัยเป็นคนเริ่มต้นกับข่าวนี้
เกี่ยวกับมดดำล้วนๆถ้าจะโทษหรือจะมีอะไรหรือจะอะไร

ถ้าซื้อครบสี่แสนบาทนะคะก็รับทองคำหนักหนึ่งบาทหนึ่งบาทนะคะ

ค่าทั้งสิ้น สองหมื่นหนึ่งพัน บาท

เอาแล้วแต่ เอาสิ
สบายใจใช่ไหม เอาที่หนูสบายใจว่า
เข้าใจสะสมนอกจากจะเป็นดาราดังเป็นพิธีกรปากดี
รวยหลายร้อยล้าน ว่างๆชอบเคลียร์คิวแน่น ตลอดเที่ยวเกือบทั่วโลก
ไปประเทศไหนก็มักจะเข้าร้าน sex shop นะไปซื้อ sex toy
โดยเฉพาะถุงยางกลิ่นแปลกรูปร่างแปลกชอบชอบ

ยังดีที่ไม่มีอุตลิชอบสะสมถุงยางแบบใช้แล้ว
มีถุงยางแต่ผมบอกเลยนะผมไปผมก็ซื้อนะ

มีความสุขทางใจเนอะทำทำไปเถอะมันไม่ผิดกฎหมาย
สมัยนี้ต้องยืดอกพกถุงกันแล้ว
มันเป็นเรื่องตลกเหรอไอ้การจะมาซื้อถุงยางแล้วมานั่งเมาส์กันมันไม่ใช่เรื่องนะ
สะสมถุงยางกลิ่นต่างไหมเธอ

นั่นแหละเพราะฉะนั้นคำตอบนี้ไม่ต้องถามว่าเป็นใครมันเฉลยอยู่ในตัวแล้ว
ไม่ใช่ผมอันนี้ไม่ใช่ผมแต่ผมออกตัวแทนเขา
ที่เขาโดนโดนสแกนที่ตมไงที่แบบเอามาเยอะ
เออใช่แต่นั่นน่ะมาโป๊ะตรงนั้นน่ะอายเขา ไปซื้ออะไรมา

อันนี้ผู้หญิงผู้ชาย นั่นนางเอก แต่นี่ผู้ชาย ไม่ใช่ตอนนั้นนางเอกเว้ย นั่นนางเอก ก็เขาอยู่แก๊งเดียวกัน

นางเอกไปซื้อของปลอมมาไงเธอเต็มกระเป๋าเลย
โอ้ตายแล้วตมตกใจไงสแกนออกมาเป็นตุ๊กตุ๊กตุ๊ก
ของมดดำซื้อมาแค่อันเดียวแล้วไม่โดนจับด้วย ทำไม

อีบ้า สะดุ้งไปแล้ว
พกมาในก้นด้วย ของมดดำที่ใส่ใส่ไว้ในก้นแล้วก็นั่งเครื่องบินมา

จบเนาะไม่รู้จะเล่าอะไรอีกแล้วอะบ้า
พรุ่งนี้เราขอมอบหน้าที่ให้กับคุณพจน์อานนท์นะฮะ
นะ โอ้ยเรื่อง ก็เด็ด นะเด็ดนะ อ่า เราสองคนเป็นมูไนท์New Face นี่หม
ถามพจน์อานนท์ด้วยเรื่องรองเท้าไปเคลียร์เขายังที่ร้านอะ

วันนี้สวัสดีฮะ ขอให้มีความสุขค่ะ